Asking Thailand ปรึกษามหาชนนะฮะในรอบแจ็คพอตของเรา
กว่าจะได้มาเนาะแหมวันนี้ลุ้นขนาดไหนครับคุณ
ก็ นิดนึงครับพี่ไม่ ไม่เท่าไหร่ เนอะ

แล้วพี่จ้าจ๋าเคยช่วยได้เกือบถึงแสนด้วย

แล้วมาเลยมาตรงนี้
มีอะไรปรึกษาพี่จ้าจ๋าได้ตลอดเวลา นะฮะได้ครับผม
เรื่องการใช้ดวงดาวเรื่องการหยุดหรือเล่นต่อ

ฐานที่หนึ่งมีคุณโจ๊กไอ

โอ้ย โอ้ย ไม่

เศษขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ

กึ่งสำ

เห็นกันอยู่เป็นซองออกแข็งๆนะครับฉีกซองก็ใส่น้ำปั๊บโอ้
ร่อยเลย ชาติแรกที่ผลิตครับ ได้แก่

เริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดีนะครับ โอ้ ขอบคุณ

ดีไปถึงเยอะๆเลย ถึงแสนหนึ่งเลยเอาใจช่วยนะฮะ

มีน้องหนูนานะครับอาจารย์วันชัยนะครับ
มีพี่ต้อยหมวกแดงแล้วก็มีคุณหยวน

พี่หยวนเนี่ยเขามีความรู้เยอะมาก พี่หยวน
ช่วงหนึ่งเขาบ้าโทรศัพท์เขาก็จะรู้ลึก
ไม่ออกกำลังกายก็สวดมนต์ เออเออทำบุญทำบุญ

คุณหยวนครับขอคำถามด้วยครับ

หลายๆคนคงจะชอบไปเที่ยวทะเลนะครับ
ทะเลนี่ก็ทะเลภูเขาน้ำตก

คำถามที่หยวนจะอยากจะถามเนี่ยนะครับ

ที่ไม่มีพื้นที่ติดทะเล หนึ่ง

เดี๋ยวนะ ขอคิดความเป็นไปได้ของลาวก่อน

ลาวมีแม่น้ำโขงครับ ไม่มีทะเลอืม

นั่นหมายความว่าประเทศที่ไม่มีพื้นที่ติดทะเล

ไม่ต้องใช้ดาบสิคะ นะ

ไม่บ้า
มั่นใจไปเลยลุยไปเลย

อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ ใช่ค่ะ

ประเทศลาวใช่หรือไม่ครับหยวน

ลาวเด้อครับ เข้าแล้วแถบเวียดนามเข้าทะเลจีน

เขาก็จะมี พื้นที่ติดทะเลนะครับ
ยังเหลือสามดวงดาว หยุดหรือเล่นต่อโอ้

ต้องเล่นสิมีทั้งสามดาว เล่นต่อครับเล่นต่อ
อย่างน้อยๆก็ต้องได้สามหมื่นนะ
พี่ใช้ดาวหมดเลยข้อสองค่ะ นะครับ
เอาล่ะมาดูขั้นต่อไปครับผมครับผม

ผมชอบดูหนังนะครับ ก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับหนังมา

กัปตันอเมริกา เกิดในยุคสงครามโลก
แล้วก็หลับไป แล้วก็ตื่นมาในยุคปัจจุบัน
กัปตันอเมริกา หลับไปกี่ปีครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเลยนะฮะ เกี่ยวกับหนังนะครับ

เรายังเหลือดาวอีกสาม ดวง นะฮะ ตัน อเมริ กา
นี่เป็นฉบับฮอลลีวูดเนาะเดี๋ยวนะ
กัปตันอเมริกา ก็ก็ภาค ตัวที่มันมีตัว A ใช่ไหมพี่ แต่มีหลายภาคนะ

ใช่ไหมโล หลับไปกี่ปี แต่ว่าเนี่ยเขาหลับไปกี่ปี

ปีเยอะไปนะฮะร้อยปีเยอะไปนะครับ
ตัด ไป หลับไปตั้งแต่ร้อย ปีเยอะไปนะครับ
ตอนนี้ปี ห้าแปด ห้าเก้า ตีซะหกสิบปี นับจากพศสองพัน

ไม่หกสิบก็เจ็ดสิบอะ เพราะว่า สงครามโลกครั้งที่ฮะจะ น้อยไป
ครั้งที่หนึ่งก็นานมากใช่ไหมคะครั้งที่ สองเนี่ย อ่า
แต่สองก็ห่างกันจริงๆก็ไม่กี่ปีมากนะฮะ อืม
ก็น่าจะอยู่ในที่คุณวิจารวิเคราะห์มาก็คือน่าจะเป็น
หรือไม่ก็เจ็ดสิบ แต่แต่ใจเนี่ยนะ วันนี้รู้สึกยังไงไม่รู้ค่ะ

คุณโอมนี่ คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณข้อไหนกับข้อ

ประมาณแถวเจ็ดสิบ อืม งั้น ใช่ อืม
ถ้าเราตอบเจ็ดสิบเราเลือกดาวมาสักดวงสองดวง

ปีในข้อสาม เอามาสักดวงหนึ่งก่อน
แปะที่คำตอบข้อไหนครับ

เหลือสองดาวไปลุ้นในข้อสี่
และใช้ดาวตอบเพิ่มว่าหกสิบปีนะครับ

หลับไป เจ็ดสิบ ปีครับ

นี่เอาละ เสียดายดาว แต่ถ้าถามพี่ป๋องพี่ป๋องรู้หรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ตอนนี้เหลือ

ต้องเล่นต่อครับเพราะว่าถึงจะได้รางวัลนะฮะ

ท่านที่สี่มีคุณเป๊กเปรมนัท

ฟังเรื่องออกกำลังกายไงอะสามหมื่นบาททำ

สวัสดีครับ ผม X ปิยะครับ
สำหรับผมมีคำถามง่ายๆครับ
โอลิมปิกที่จะจัดขึ้นครั้งต่อไป

จะจัดขึ้นที่ประเทศอะไรครับ

จะจัดขึ้นที่ประเทศใด
โอลิมปิกนะฮะโอลิมปิกนะครับ

แต่ถ้าใช้ โอลิมปิก

รับสามหมื่นกลับบ้านชัวร์ๆ

ดีๆนะ คิดดีๆนะคือวันนี้มันสนุกมากเลยนะวันนี้
แต่ว่าคือตอนนี้ตั้งแต่ตั้งตั้งเป้าไว้ว่า

หกหมื่นคุณต้องไม่ใช้ดาวนะผมรู้สึก
ต้องไม่ใช้ดาวเพราะเก็บดาวไว้ใช้ห้าหรือหกอะไร

เพื่อได้รับสามหมื่น เพราะว่าห้าเนี่ยอาจจะยากแหละ

จัด สองพันสิบหก ซึ่งจะจัดไม่กี่เดือนข้างหน้า มันมีข่าวออกมาแล้ว อืมอืมอืม

ก็ต้องเสี่ยงโดยที่ไม่ใช้ดาวหรืออะไรอย่างนี้

ขอใช้ดาวดีกว่า ใช้ดาวดีกว่าเอาละครับ ขอใช้ดาวอะ

แปะที่ไหนครับ บราซิลครับ

ครับผม อืม จะเทใช่ไหม

คำตอบก็คือประเทศบราซิลครับ
คืออังกฤษอะจัดไปแล้ว จัดไปจัดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะอังกฤษ
แล้วก็จะมาบราซิล ส่วนญี่ปุ่นเป็นคราวหน้า
เป็นคราวหน้า เพราะฉะนั้นนะฮะตอนนี้ได้ไป
หมื่นบาท โอเคขอบคุณพี่นะที่ประทับใจข้อนี้พี่ไม่คิดเลย

ใช่เราเทดาวหมดแล้วด้วย เราจะไม่ต้อง ลังเลไงเรา ไม่ต้องลังเลเราเทดาวเทดาว ใช่โอเคครับ

เฮ้ยเครียด ถือว่าลุ้นกันมากนะฮะแต่ว่าก็ตัดสินใจถูกที่แปะ

เจ้าจ๋าคิดในใจเหมือนกันว่าคิดว่าน่าจะเป็นอังกฤษขึ้น ขึ้นมาผมสับสน
เพราะว่ามันมีประเทศหนึ่งที่จัดฟุตบอลโลกไป
แต่ถ้าตอบอังกฤษ อะแพ้ มันคิดตรงกันแล้วแบบโอเคเอาวะอะไรเงี้ยมันคิดตรงกันมันคิดตรงกัน
งั้นหนูก็ตอบอังกฤษ เขาสาวลุยไงเขานักสู้เขาลุยจะลุยจะลุย จะลุยถึง แสน เออพี่พี่จ๋าแบบ
แต่ตอนนี้แน่นอนหยุดแล้วแล้วก็กลับบ้านไม่มือเปล่านะครับรับไป สามหมื่น บาท
ขอบคุณแล้วก็ยินดีด้วยนะฮะขอบคุณโอมและขอบคุณ น้องจ๋า ด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณ
เจอกันคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป